คุณผู้ชมฮะกำลังพยายามนั่งไถอยู่หน้าจอนะฮะว่าทีมข่าวของเราเนี่ยรายงานมีผู้ติดเชื้ออะไรอย่างไรโดยเฉพาะทีมข่าวบันเทิง
รายงานกันเข้ามาว่าคนในวงการบันเทิงก็ติดเชื้อเพิ่มกันเยอะเลย นะครับแต่ทุกวงการแหละครับต้องระมัดระวังนะครับใช่ค่ะ

มีการติดป้ายเตือนไว้ว่าห้ามสาดน้ำสงกราน
ห้ามตั้งวางแผงขายบริเวณรอบคู่เมืองแบบนี้
งดการเล่นสาบน้ำแล้วก็เรื่องของการปะแป้งนะครับ

เมื่อเช้าโพสต์อวยพรคนไทย

ข้อความตามโพสต์เป็นแบบนี้เลยนะครับ

บอกว่าในช่วงเทศกาลสงกรานปีนี้
ขอให้พี่น้องคนไทยทุกคนพักผ่อนกับครอบครัวอย่างมีความสุข

ท่านที่กลับภูมิลำเนาหรือว่าไปท่องเที่ยว
ขอให้เดินทางโดยสวัสดีภาพครับ
และขอให้ร่วมกันดูแลตัวเองดูแลครอบครัว

อย่าลืมว่าเราทุกคนยังต้องยกกาดให้สูง
หน้ากากอนามัยกันตลอดเวลานะครับ
เพื่อดูแลทั้งตัวเราเองและคนที่เรารัก
สวัสดีปีใหม่ไทยทุกท่านล่วงหน้าครับ
นี่คือการโพสต์ข้อความอวยพรวันสงกราน
อวยพรปีใหม่ไทยจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ

บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความเงียบเหงาแล้วครับ
ป๋าเวณีปีใหม่เมืองเจียงใหม่เจ้าประจำปี สองพันห้า
ก็มีการตกแต่งสถานที่ให้คิดถึงประเพณี

มีการตกแต่งประดับประดาบริเวณแจ่งคู่เมืองทั้งสี่ด้าน
ด้วยตุงพื้นเมืองหลากหลายสีสัน
เพื่อให้เข้ากับเทศกาลสงกรานเชียงใหม่
ซึ่งแน่นอนปีนี้บรรยากาศคู่เมืองก็เงียบเหงาแล้วครับ
ไม่มีคนมาสาดน้ำแล้วเพราะว่าห้ามสาดนะครับ
ไม่มีพ่อค้าแม่ค้ามาจับจองพื้นที่
เพื่อขายสินค้าบริเวณฟุตบาททั้งสองข้างรอบคู่เมืองแบบนี้นะครับ
ปีนี้เทศบาลนครเชียงใหม่ประกาศห้ามห้ามเล่นสาดน้ำสงกราน
ห้ามปะแป้งนะครับตามมาตรการที่สบคกำหนด
โดยเทศบาลนครเชียงใหม่ได้ติดป้ายประชาสัมพันธ์ตัวโตไว้เลย

ตามมุมเมืองนะฮะแล้วก็ตามแจ่งต่างแบบนี้
ตามคู่เมืองต่างแบบนี้โดยรอบนะครับ
เพื่อป้องกันไม่ให้ประชาชนและก็นักท่องเที่ยว

ขณะเดียวกันเทศบาลนครเชียงใหม่ได้ยกเลิก
แล้วก็ปรับเปลี่ยนงานฝาเวณีปีใหม่เมืองให้เหมาะสม
ไม่ให้มีการรวมตัวกันของคนจำนวนมาก
แต่ถามว่าไปส่งน้ำพระตามวัดวาต่างได้ไหมไปได้ครับ
แต่ก็ต้องเฝ้าระวังแล้วก็มีมาตรการโควิด สิบเก้า

ถามว่ารดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ได้ไหมได้อยู่

ว่าที่เชียงใหม่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ สองร้อยแปดสิบเอ็ด ราย
ติดมาจากไหนยังไงบ้างนะฮะ

เดี๋ยวพาคุณผู้ชมเขยิบไปที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวค่ะ
คือก็ยังเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมปกตินะคะ
แต่สิ่งที่มันเพิ่มเติมก็คือมาตรการการคุมเข้มนี่แหละค่ะ
เจ้าหน้าที่สวนสัตว์ทุกฝ่ายเลยเขาจะคัดกรองนักท่องเที่ยว
นักท่องเที่ยวที่เข้ามานะดูสิทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัย
ขณะที่อยู่ในพื้นที่เอาวัดอุณหภูมิกันด้วย

คือเขามีจุดของการล้างมือเนี่ยตั้งทิ้งไว้ทุกระยะเลยนะคะ
รวมถึงก็จะต้องรักษาระยะห่างอย่างน้อยหนึ่งเมตร
ก่อนจะเข้ามาก็จะต้องเช็คอินไทยชนะ
อันนี้ก็เพื่อเป็นความมั่นใจเพื่อความปลอดภัย

สวนสัตว์เองก็มีการทำความสะอาดสถานที่
แล้วรถมีการทำความสะอาดรถบริการดูสิคะ
อันนี้เป็นรถให้ได้นั่งเหมือนกับเป็นรถก๊อฟ

ใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นในโซนที่มันเป็นโซนในตัวอาคาร
ที่นั่งราวจับตามส่วนต่างเนี่ยนักท่องเที่ยวเขาก็นี่ดูสิคะ
มาให้อาหารสัตว์กันแต่ทุกคนก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยนะคะ
ใช่ก็ยังเปิดอยู่เนอะเป็นสถานที่ที่ทำให้ครอบครัวคลายเหงาด้วยนะ
เด็กก็อยากไปเที่ยวสวนสัตว์ดูน่ารักใช่ไหมนะครับ
กวินเดินเรียงแถวแถวตรงแล้วก็มาแล้วนะฮะ
ไปดูความปลอดภัยในการเดินทางกันบ้าง

จากจะมีการตั้งด่านตรวจอำนวยความสะดวกตลอดเส้นทางแล้วนะครับ
ดูที่จุดตรวจชุมชนบ้านแมท
ที่ด้านหน้าองค์การบริหารส่วนตำบลแมทอำเภอบุญธริก
มีการนำโลงศพนี่มาตั้งไว้แบบนี้เลยคุณเป็นการเตือนใจ

นายเมาเนี่ยชาตะเมื่อไหร่รู้ไหมคุณ

แป๊บเดียวมรณะแล้วมรณะสิบหกเมษายนหกสี่
ก็เขาเอาตามนี้ช่วงเจ็ดวันอันตราย ใช่ค่ะ
วันอันตรายที่เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ สิบ จนถึงวันที่ สิบหก เมษายน
โลงไว้แบบนี้เป็นการเตือนใจประดับประดาษไฟ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวก
คอยตรวจตราเรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะฮะ
เรื่องของการเฝ้าระวังโควิดสิบเก้านะครับ
ทางนายกอบตเป็นคนผุดไอเดียนี้ขึ้นมา
บอกว่าพวกเราเราจะให้คนเห็นด่านกันชัด

ขับรถต้องไม่ประมาทเอาโรงศพมาตั้งไว้เลย
หากท่านขับรถโดยประมาทเมาแล้วขับง่วงแล้วขับ
จะเกิดความสูญเสียกลายเป็นนายเมาแล้วขับ

ก็เลยเป็นการกระตุ้นเอาไว้แบบนี้นะคุณนะ
หลายพื้นที่เขาก็มีวิธีการมีอุบายต่าง
ในการที่จะเตือนใจคนในชุมชนนะนะ
คือไม่ใช่แต่ถนนหลักหรอกถนนรองในชุมชนก็สำคัญด้วย
ถูกต้องค่ะก็เน้นย้ำนะคะคุณผู้ชม
เรื่องเกี่ยวกับการเดินทางแล้วเราก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีด้วย